ติดตามรับชมข่าวกันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
กลุ่มงานประณีสินสำนักช่างสิบหมู่เผยสายรัดมาตร
พระมหาพิชัยราชรสประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ
งดงามด้วยการประดับปีกแมลงทัพ
และแก้วคิสโตร้อยเป็นลายดอกประจำยามครับ
งานบุรณะพระมหาพิชัยราชรสในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครั้งนี้
ได้ออกแบบและประดิษฐ์สายรัดมั่นใหม่ทั้งหมดสี่เส้น
ถือเป็นครั้งแรกที่ใช้แก้วคิสโต้ร้อยเป็นสายรัดม่าน
ดงามด้วยลายดอกประจำยามและมีเส้นสีทองขั้น
ส่วนสายห้อยรังสรรค์เป็นผู้ปีกแมลงทับสีมรกฏ
ส่วนยอดประดับโลหะคล้ายผู้ห้อยประดับเรือพระที่นั่งในพระราชพิธี
สายรัดนี่แหละที่ตัวนี้ก็คิดขึ้นมาใหม่
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นในยุคของสมเด็จย่านะคะ
สายรัดผ้าม่านผ้าม่านตอนนั้นก็จะเป็นผ้าม่านตาดทอง
สายรัดผ้าม่านก็เป็นผ้าตาดทอง
พอมาถึงสมเด็จพระพี่นางก็จะเปลี่ยนจาก
ผ้าตาดทองเป็นผ้าลายทองแผ่ลวดพื้นแดง
สายรัดก็จะเป็นผ้า ผ้าลายทองแผ่นลวดเหมือนกัน
พอมาถึงงานท่านก็จะเป็นผ้าพื้นเป็น ผ้าตาด
แล้วก็เย็บลายทองแผ่นลวด
แต่ตัวลวดลายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเทพนม
ขณะนี้สายรัดม่านเสร็จไปแล้วทั้งสี่เส้น
ส่วนพม่านพระมหาพิชัยราชรส
ปักกำลังปักลวดลายเทพนมลงบนผ้าม่าน
ความยาวสามเมตรอย่างประนีตและงดงาม
ดาดผ้าแต่งขอบและดาดหลัง
สิงหาคมนี้ และจะนำม่านไปประกอบเข้ากับมุมเสาด้านในบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ
พร้อมทั้งสายรัดม่านที่ประดิษฐ์มาให้สอดคล้องกันอย่างสวยงามและสมพระเกียรติครับ